คุณผู้ชมครับดูคลิปนี้หน่อยนะฮะเขาบอกยอดวิวนี่เกือบสามล้านแล้วนะครับสองล้านเก้าแล้ว
สามีนี่เมากลับบ้านพอกลับมาถึงบ้านจะขอดื่มเหล้าอีก ภรรยาทำยังไงไปดูนะครับ ค่ะ
นี่แหละฮะ คือกลับมานี่หลับคอพับคออ่อนแล้วนะจะขอดื่มอีกใช่ไหมเอานี่เอามาให้ทั้งขวด ค่ะ
อยากดื่มใช่ไหม ราดเลย นี่ฮะ หมดขวดจริงๆฮะดูตอนที่เมียสะบัดขวดแล้ว
เดินกลับเข้าห้อง โอ้โหนี่ผัวยังงงอยู่เกิดอะไรขึ้น นี่ตื่นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ทีแรกหลับอยู่นะฮะ งงขึ้นมาแบบ ขยี้หูขยี้ตาเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
โอ้โหนี่ นึกว่าสงคราน ฆ่าเชื้อเอาแอลกอฮอล์ราด
ปีใหม่แล้วตรุษจีนทำไมสงกรานมาเร็วเหลือเกินอื้อหือ
ท่านผู้ชมครับยอดนี้ยอดวิวคลิปนี้เกือบสามล้านแล้วนะครับสองล้านเก้าแล้วนะฮะ

แล้วก็มีรูปหัวลงหัวเราะอะไรพวกนี้นะฮะ
โมโหสามีเนี่ยไปดื่มเหล้าบ้านเพื่อนมากลับมาถึงบ้านจะขอเมียดื่มเหล้าอีก
คาเก้าอี้เลย เธอก็เลยบอกอ้าวอยากดื่มใช่ไหมจัดให้นะครับทั้งห่วงทั้งโมโหเลยจัด
คุณสามีคุณแจ็คบอกตอนนั้นแสบหน้าแสบตาไปหมดเลยนะครับ
คืออยู่ดีเนี่ยโอ้โหคือเหล้ามันก็แสบแอลกอฮอล์ใช่ไหม
แสบไปหมดทีแรกก็โมโหนะ แต่ไม่คิดจะเอาคืนอะไรหรอก
กลัวจะโดนหนักกว่านี้ ก็คิดถูกแล้วค่ะ
ขยี้หูขยี้ตาลืมลืมตาขึ้นมาแล้วเอ้าเมียเรานี่
ก็เลยไม่เอาดีกว่าไม่เอาเรื่องดีกว่าเดี๋ยวจะโดนหนักกว่านี้
เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่นะฮะนี่ฮะคุณแจ็คนี่คุณแจ็คกับคุณบีนะครับ
บอกพอตื่นมาตอนเช้าก็เลยมาเปิดคลิปกล้องวงจรปิดในบ้านดูกัน
ดูไปก็หัวเราะกันไปขำกันไป แล้วฝ่ายคุณแจ็คสามีก็เป็นคนบอก
ภรรยาเองบอกเออเอาคลิปไปลงสิยืนยันว่ารักกันมายี่สิบห้าปี
ไม่เคยทะเลาะกันแม้แต่ครั้งเดียว เพิ่งมีครั้งนี้นี่แหละ
ที่เมียเนี่ยโมโหมาก ไปดื่มเหล้าบ้านเพื่อนเมากลับมายังจะขอดื่มอีก ค่ะ
เพิ่งกลับเพิ่งกลับไปกินจากบ้านบ้านเพื่อนมาเนี่ยค่ะ เมาเมาจนหน้าซีดเลย
แล้วเราก็บอกให้เขาหยุดเขาก็ไม่ยอมหยุดนะ
แล้วเขาบอกว่าให้ไปหยิบเหล้าในห้องอีกเราก็เลยไปหยิบเหล้าในห้องมาเท
เพราะว่าโมโหมากเขาไม่ยอมหยุดเมาแบบมากเลยอะ
ตามหลักเขาเป็นคนเชื่อฟังอยู่แล้วไม่ค่อยทะเลาะกันไม่ค่อยทะเลาะกันเลย
มีครั้งเนี้ยแบบ โหแสบแสบหน้าแสบตาไปหมดแล้ว แสบ
ด ด้วยเมาด้วยครับ แต่ ไม่ได้เลยครับ ยืนตรงตัวไม่อยู่แล้ว
ก็ต้องลดลดหน่อยครับเชื่อเชื่อเมียจะได้ดีครับ

แจ๊คบอกจากนี้ไปคงต้องลดลดหน่อยเชื่อเมียเดี๋ยวได้ดี

แต่เขาก็รักกันเหมือนเดิมไม่ได้อะไร
เขายืนยันว่ารักจริงนะนี่เห็นไหม
ถ้าไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวให้พี่แจ๊คหอมให้ดู
เพราะว่ารักกันมายี่สิบห้าปีนะครับนี่ฮะ
เลยบอกขอให้ผู้ชมเนี่ยเป็นศักดิ์ขีพยานให้หน่อย
มีโอบไหล่เอาหน้าชนเมียนิดนึง